เหตุการณ์นี้ค่ะที่พัทธลุงที่มีผู้หญิงคนนึงอายุห้าสิบสามปี
คือก่อนหน้านี้มีเจ้าหนี้ที่เขาฟ้องร้องบังคับคดีกับอดีตสามีของเธอ
อืมบอกว่าอดีตสามีของเธอเป็นหนี้อยู่หนึ่งหมื่นห้าพันบาท

แล้วก็ไม่ยอมใช้หนี้ก็มีการฟ้องร้องกันจนถึงขั้นบังคับคดีแล้วมารื้อบ้านเธอ
เพื่อไปใช้หนี้ของอดีตสามีที่ไม่ยอมจ่ายหมื่นกว่าบาทเหรอ
หมื่นห้าพันบาทเออสิบกว่าปีแล้วด้วยครับ
แล้วดูสภาพค่ะคือแทบไม่มีคืออยู่กันแบบนี้
พอถูกลื้อเอาไปนะหน้าต่างประตูคือทุกอย่างที่ลื้อได้
เจ้าหนี้เขาบังคับคดีรื้อไปหมดเลยอะ โอ้โห
นี่คือสภาพบ้านของนางกันติยาด้วงอ่อนอายุห้าสิบสามปี
อยู่ในพื้นที่ตำบลเขาปู่อำเภอศรีบรรพฤษจังหวัดพัทธลุง
เหลือแค่นี้จริงแล้วคุณผู้ชมนึกดูวันไหนฝนตกหนัก
ไม่รู้จะอยู่กันยังไงแดดร้อนร้อนอากาศร้อนร้อน
อยู่กันยังไงหลังคาก็ไม่มี นี่ค่ะบางทีก็ต้องไปขออาศัยเพื่อนบ้านอะ อืม
โอ้โหเธอบอกว่าอดีตสามีกู้เงินมาเมื่อสิบปีก่อน
หนึ่งหมื่นห้าพันบาทแล้วก็ไม่ใช้หนี้
เจ้าหนี้ก็เลยบังคับคดีเอาแบบนี้ครับล่าสุดนะคะ
ครอบครัวของนางกันติยาซึ่งมีกันห้าคนนะคะมีลูกสาวที่เขากำลังท้อง
มีลูกเขยมีหลานสาววัยแปดขวบและหลานชายวัยสิบสอง
ได้รับการช่วยเหลือแล้วนะคะ นายพิเชษวิริยะพาหะอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์
เขาเห็นข่าวนี้ก็เลยสั่งการให้ส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง
สร้างบ้านคืนให้เลยอืมสร้างบ้านให้เลยนะคะ
ก็มีกำนันตำบลเขาปู่อำเภอศรีบรรพฤษดูแลการก่อสร้าง
ทางกรมส่งเสริมสหกรณ์จังหวัดพัทธลุงจะร่วมรับผิดชอบในส่วนของเหล็กโครงสร้างหลังคา
แผ่นเหล็กมุงหลังคาประตูหน้าต่างวงเงินหนึ่งแสนนะ
มีคนใจบุญมอบอุปกรณ์การก่อสร้างมาช่วย
ทางอำเภอทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเดี๋ยวช่วยเรื่องค่าแรงในการก่อสร้างครับ
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอศรีบรรพฤษเดี๋ยวช่วยเรื่องระบบไฟฟ้าในบ้าน
นี่ค่ะ ตื้นตันมาก สุดยอดจริง
นางกันติยาบอกว่าขอบคุณหน่วยงานราชการและผู้ใจบุญทุกท่านเลย
ทำให้ตอนนี้มีแรงที่จะสู้ชีวิตต่อ
ตอนนี้ก็สามารถมองไปข้างหน้าได้แล้วเพราะอย่างน้อยก็มีที่พักอาศัย
ก็จะนำเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ได้รับการช่วยเหลือเนี่ยนะมาใช้ประโยชน์สูงสุดโดยเฉพาะเรื่องของการศึกษา ของหลานทั้งสองคนนะคะ ครับ
ขอบคุณมากเลยได้เกิดมั้ยได้บัญมั้ยกล่าวที่เจออีก
เป็นสถาบันการเงินแห่งหนึ่ง ใช่เป็นเจ้าหนี้
ในพื้นที่อำเภอศรีบรรพฤษที่พัทธลุง คือก็เข้าใจแหละว่ามันเป็นเรื่องของการติดตามหนี้ทวงหนี้
ค่ะก็ทรัพย์สินอะไรที่มีเขาก็มาบังคับคดีเอาไปหมด

สามีไม่อยู่ไม่เจอ

ถูกต้องคาดว่าบ้านใหม่เนี่ยจะไปอยู่ได้ยี่สิบห้าพฤษภาคมนะคะ

ก็ควรจะมองในแง่ของหลักความเป็นจริงด้วยนะ
ว่าเออโอ้โหเขาก็อยู่กันแบบนี้คุณหลังคงหลังคาไม้เมื่อ
คุณคุณยังลื้อหมดเลยอะโอ้โหมันมันเกินไปหน่อยไหมใช่ไหม

ถ้าเกิดไม่ได้บ้านหลังนี้ไม่ได้หนี้หมื่นห้าตรงนี้คืนเนี่ย
ไม่ได้เอาข้าวของของเขาไปลื้อไปแล้วไปขายเนี่ย

หรือยังไง คือถ้าเอาไปก็ต้องเอาไป
พอที่ครอบครัวเขาต้องอยู่ได้ด้วยไง
ต่อให้ขึ้นศาลล้มละลายศาลท่านยังดูเลยว่า
จะต้องเหลือให้เขากินเขาใช้เดือนละกี่บาทกี่บาทใช่ไหม
อันนี้เอาไปแบบไม่คิดอะไรเลยนะครับ